ตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะไประเบิดความมันไปพร้อมๆกันกับมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟโต

เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากอำเภอหัวหิน จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
จากค่ายสอทอเล็กภูเก็ต คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ
และที่ สี่ ฝนหลวงสอทอเล็กภูเก็ต
เรามาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอสหัสข

ปัจจุบันอยู่สังกัดค่ายกกันบุตรนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ไฟต์ชนะ ห้าสิบ
เจ็ดไฟต์เสมอสามไฟต์และ
พ้ ยี่สิบสอง ไฟต์ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ความสนุกความดูเดือดนั้นยังคงความเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ
ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม
ช่องไทยรัฐนะครับช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหก สิบสี่
ต้องบอกว่าหลังจากที่เราหยุดไปสองนัด
ซึ่งต้องบอกว่าเดินทางมาถึงครั้งที่แปดครับ
ตึงตาตึงท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับทุกๆวันเสาร์แบบนี้
แล้ววันนี้ครับคู่เอกนำรายการครับจอมละห่ำครับ
ขุนพลขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับ
เขาจะมาเจอกับเสือไฟล์สอศักดิ์สิทธิ์
คู่รองของรายการครับอุดมเล็กนุปานบุรีครับ
จะเจอกับแฟนต้าเล็กวิทยาวัฒน์มวยไทย
และเปิดหัวของรายการเราจัดหนักให้เลยครับ
จะเจอกับฝนหลวงสอทอเล็กภูเก็ตในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัม
ทางด้านฝนหลวงสอทอเล็กภูเก็ตครับ
นายปราโมทมีหาดยายครับ
ต้องบอกว่าเจ้าของฉายาแข้งผีดิบครับ
ปัจจุบันนี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายไทเกอร์มวยไทยครับ
แล้วก็ฟิตซ้อมอยู่โดยการดูแลของสทเล็กภูเก็ตครับ
สทชัยนรงค์ปิลวาดครับ
ส่วนมุมแดงครับนักชกรุ่นน้องที่ต้องบอกว่ากำลังสดเลยครับ

เพชรมังกรกอกลั่นบุตรครับนายพลวัฒน์นันจินดาจากอำเภอสหขันธ์ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์วัย ยี่สิบหก ปี อ่อนกว่าถึง สิบ ปีด้วยกันครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร
จากค่ายมวยกกลั่นบุตรครับโดยพลตำรวจตีกระมวลสันติกันบุตรครับ
เดี๋ยวดูครับ เจ้าของฉายาไอ้แข้งผีดิบครับ
วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนครับ
ต้องบอกว่ามีดีกันคนละอย่างเลยครับเพชรมังกรนั้นสด สภาพร่างกายนั้นต้องบอกว่าเปรี้ยเลยครับ
ในขณะที่ฝนหลวงนั้นเก๋ากระดูกประสบการณ์
ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแล้วครับฝนหลวง
แต่ก่อนนั้นใช้ฝนหลวง
ใช้ชื่อสายฝนครับ สายฝน
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับนักชกในมุมน้ำเงินครับ

นี่คือพี่ชายคนโตของสอทอเล็กครับ
ปัจจุบันต้องบอกว่ามีอาชีพเสริมเป็นเทรนเนอร์ครับที่ค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยครับ
ข้างล่างนั้นมีประกายเพชรเกียรติจรุนชัยนะครับอดีตมวยเข่า
แล้วก็มีน้องชายของสทเล็กนะครับ คุณ พงษ์คุณ สิริพงษ์
คุณสิทธิพงศ์ปิลวาดครับอาเลยครับ ยก แรกเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เริ่มต้น
ละครับทักทายรุ่นน้องก่อนแล้วครับฝนหลวง
ซ้ายนั้นต้องบอกว่าไม่ต้องวัดระยะเลยครับซ้ายของฝนหลวงเบียดมาวางซ้ายอีกแล้วครับ
แข้งซ้ายผีดิบนะครับ เอาเลยครับแข้งขวาของเพชรมังกร
ดูครับหน้าซ้ายผ่านตลอดครับ โอ้โห ขึ้นมายกแรกนี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเลยครับ
ความเก๋ากระดูกประสบการณ์กับความสดครับซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับ

เพชรมังกรพยายามจะเน้นที่กำปั้นครับ
เตะซ้ายไปที่พับนอก

ซ้ายผีดิบจริงครับ
โอ้โหเป็นมวยที่เตะซ้ายได้ดีเหลือเกินครับ

ฝนหลวงหรือว่าสายฝนครับวางซ้ายอีกแล้ว

โอ้โห ได้เลือดเลยครับ
ศอกของฝนหลวงเกี่ยวแล้วคืน

พุ่งอย่างกับน้ำปลาปลาเลยครับ

เอาละครับดูครับซ้ายยาว
แต่ไม่สนเลยครับเลือดจะไหลออกมาอย่างไร
มังกรเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาครับ
เพชรมังกรต้องเก็บแข้งซ้ายของฝนหลวงให้ได้ครับ
ดูครับหลุดเจอฮุกขวาแล้วเสียบในคืนเลยครับ

วางซ้ายไม่หนีเหมือนกันครับรุ่นพี่

อืม บริเวณกลางหน้าผากครับ

โอ้โหเลือดชะโลมใบหน้าเลยครับ

หรือว่าฝนหลวง ทิ้งด้วยซ้ายล็อกในเสียบขวาเลยครับเพชรมังกร
ไม่กลัวครับคำว่ารุ่นพี่ครับ
โอ้พยายามจะเปิดเกมท้าชนเลยครับเพชรมังกร

ฝนหลวงพยายามจะเลือกขยับมา
กรรมการเตือนเลยครับธนผลหลวงครับ
ซ้ายยาว แล้วตั้งคาไว้ครับนี่ครับคือความเก่าครับ
กระดูกประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดาครับฝนหลวงซ้ายอีกที
โอ้พยายามจะเตะซ้ายดูครับจังหวะเตะซ้าย มาอีกแล้วครับซ้ายของฝนหลวง
โอ้โหยัดด้วยขวาครับเพชรมังกรเสียบขวาอีกที

ยัดแต่ละดอกแต่ละทีครับทางด้านเพชรมังกร
นอกกัดในครับ วงในนั้นของเพชรมังกรวงนอกนั้นของฝนหลวง
ขยับมาพยายามจะเสียบขวา
แทงและคาไว้ครับแก้ไม่ได้ครับฝนหลวง

กลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
นี่ครับบรรยากาศสดในสนามนะครับ

ต้องบอกต้องบอกว่าแผลใหญ่ครับพี่อ้นครับ

เดี๋ยวดูครับจุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหนครับ
จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของธนาฝนหลวง
นี่ครับหัวซ้ายเพชรมังกรคืนด้วยกำปั้นขวาครับแล้วฟันเลยครับ นี่ครับซ้ายยาวๆครับทางด้านฝนหลวง โอ้ โหนี่นะครับโอ้จุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้เองครับศอกซ้ายครับ
แล้วได้เลือดเลยครับ เลือดชโลมใบหน้าของเพชรมังกร ต้องบอกว่า
อนไปอดีตเนี่ยระดับแนวหน้าของวงการมวยไทยเลยครับเจ้าฝนหลวงหรือว่าสายฝน อ่าครับตามต่อในยกที่สองครับ ต่อมาไม่หนีเลยครับฝนหลวงพยายามจะลัดล่าง

กระดูกประสบการณ์ความเก๋าแหละครับ ซ้ายยาวซ้ายยาว โอ้แกเตะซ้ายดูครับเตะได้สามครั้งซ้อนๆเลยครับแล้วเปลี่ยนมาวางขวา พยายามจะอาศัยช่วงชกครับเดินทิ้งด้วยขวาแล้วเสียบใน

กรแทงครับ ตีด้วยขวา
โอ้โหอะไรครับพยายามจะเดินบี้เดินบทด้วยวงในครับธนาเพชรมังกร จังหวะฝีมือกับ ลูก ตื้อครับ โอ้ โห เพชรมังกรนั้นดับเครื่องชนเลยครับพยายามจะอาศัยความสดของร่างกาย มา
แต่ต้องฝ่าดงแข้งซ้ายของฝนหลวงนะครับดูครับโอ้แกเตะได้สองครั้งครับ
แล้วพยายามจะใช้ศอกซ้ายเพชรมังกรเบียดเข้ามาพยายามจะลุย
ดูครับกดแขนอยู่เลยครับ โอ้ส่วนทางด้านเพชรมังกรก็ความสดจริงๆครับ
ซ้ายยาว ซ้ายดอกที่สอง เตะได้เป็นธรรมชาติจริงๆครับซ้ายของฝนหลวง
อาชีพของเขาครับจังหวะฝีมือครับ
ตัดล่างไม่ลงครับเจอกับปั้นซ้าย
วางด้วยแข้ง ใกล้ๆเลยครับเพชรมังกรล็อกในพยายามจะลุย
เตะมาเห็นเห็นครับแต่บังไม่ได้ครับแต่เจอคืนด้วยวงใน
พยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา ตีขวาโอ้โหเจอเด้งฝนหลวงล็อกใน มาครับปักหลักกลางเวทีครับ โอ้ ยศอกซ้ายครับเสียบด้วยซ้ายเพชรมังกรพยายามจะแทงเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้โหนี่ครับจังหวะลุยของฝนหลวงทำได้ดีเหลือเกินครับแม่ ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับทางด้านฝนหลวง โอ้ขยับมามีศอกซ้าย
กรล็อกในฝนหลวงเสียบด้วยซ้าย โอ้โหพยายามจะเน้นครับ พยายามจะบดรุ่นพี่ครับ
เอาให้อยู่ครับซ้ายยาวแล้วฟันด้วยศอกซ้ายอีกที
เพชรมังกรเสียบในล็อกยัดด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วคืน
โอ้เจอเข่าขวาของเพชรมังกร
โอ้โหเจอเขาซ้าย หลุดหลวมไม่ได้ครับเดินไปนี่
เตือนครั้งที่สองครับ โอ้เจอรุ่นน้องบทครับ
โอ้โหเอาละครับพยายามจะลุย
ขวางหน้าดันและแทง

มาแล้วแข้งซ้าย

มังกรเบียดเข้ามาเจอหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายอีกแล้ว

ตอนนี้เลือดชะโลมกายครับ

โอ้โหเลือดนั้นเยอะเหลือเกินครับ

ต้องให้แพทย์ครับพิจารณาก่อนครับ

ไหวครับโอ้ย เอาละครับ ใกล้หัวใจครับใกล้หัวใจ
พยายามจะเบียดพยายามจะทวงคืนด้วยศอกเหมือนกัน

โอ้หมดยกที่สองครับ

เต็มสนามแน่นเอียดไปหมดครับ

รุ่นน้องก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับ ดูครับ
จังหวะวางหลุดแล้วเจอลงโทษด้วยแข้งซ้าย

แม่ซ้ายของธนฝนหลวงนี่
บอกว่าซ้ายผ่านตลอดแต่ว่าเจอรุ่นน้องบท
โอ้โหดูครับ โอ้ยแล้วเจอศอกหลุดหลวมไม่ได้ครับ
มีศอกซ้ายรออยู่ครับฝนหลวง

ตอนนี้เลือดนี่ยังไม่หยุดไหลครับ

เพชรมังกรพยายามจะฟันแล้วก็เสียบในครับ

เอาละครับว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือโอ้วางซ้าย
แล้วครับทักทายด้วยซ้ายแล้วตั้งกำแพงคา

เอาละครับแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ

โอ้โหไม่ได้หนีนะครับดูครับ
จังหวะเกี่ยววางซ้าย
เพชรมังกรพยายามจะคืนด้วยเข่า

เตะลืมอายุเลยครับต้องบอกว่าเตะลืมอายุ
พยายามจะดันแล้วก็แทงด้วยเข่าซ้ายครับ
ก่อนขึ้นเวทีบอกว่าจะเตะสอนน้องครับ
วันนี้เจอน้องเสียบในครับมีอาการแผ่ว
กันซ้ายยาว ดูครับ ซ้ายนี่ต้องบอกว่าซ้ายธรรมชาติครับ รุ่นน้องดูไว้ครับแข้งซ้ายของฝนหลวง จังหวะ
เตะจังหวะสร้างสร้างจังหวะให้กับตัวเองดูครับทำได้ดีทีเดียว เอาละครับขวางหน้า ขวางไว้
แม่ตีไม่ได้ครับ โอ้โหมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ

ฝนหลวงก็ไม่หนีครับปักหลักวางแข้งซ้าย
โอ้โหแล้ววันนี้เจอซ้ายครับ
มาโอ้โหยอดเยี่ยมจริงครับ
ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ
ยายามจะเข้าในครับสายฝนทางด้านฝนหลวงตี
โอ้โหมันจริงเดือดจริงครับ
เอาละครับเพชรมังกรขยับเข้ามา
ฝนหลวงตั้งกำแพงคาแล้ววางซ้าย
โอ้ย ครับ

ฝนหลวงนั้นรอจังหวะวางซ้ายอีกแล้วต่อยซ้าย
วางขวา เจอเขาขวาเสียบแล้วเสียบด้วยซ้ายคืน
โอ้โหเอาครับรุ่นน้อง
ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับเจอแข้งซ้าย
เตะเลี้ยวเลยครับแข้งซ้ายอีกที
เตะเลี้ยวเลยครับซ้ายดูครับโอ้ย
ยับมาเจอซ้ายอีกแล้วพยายามจะวางขวา
โอ้ยัดด้วยซ้ายคืนครับ

ขยับเพชรมังกรยังไม่ละความพยายาม

โอ้พยายามจะเข้าในครับ
โอ้ต้องบอกว่าสามสิบหกยังแจ๋วเลยครับ

โอ้ย พยายามจะเดินเข้ามาเสียบในครับ
โหเลือดนี่กระเด็นโดนผู้บรรยายเลยครับ

เลือดนองเวทีเลยครับ

กระเด็นสู่ผู้บรรยายเลยครับ
ดูเดือดไม่ดูเดือดดูเอาเองครับ

เนื้อเนื้อเน้นเน้นโอ้โหแล้วดูเลือดครับ
โอ้โห ขยับเข้ามาเจอซ้ายอีกแล้ว

อ่านี่เป็นยกที่สามครับหมดยก

เลือดกระฉูดครับประเดิมด้วยเลือดครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูครับจังหวะเตะซ้าย
ต้นยกยังแรงอยู่ครับทางด้านเพชรมังกร
แต่พอโดนซ้ายไปซ้ายไปเรื่อยนี่ครับ
โอ้มียุบมีแผ่วครับ
โอ้โหถือว่าสามสิบหกปีครับ
เป็น สามสิบหก ปีที่ยังแจ๋วครับ

โอ้โหเห็นเลือดแล้วต้องบอกว่าเสียวไส้ครับ
ตอนนี้ผู้บรรยายก็ชะโลมเลือดไม่แพ้กับเพชรมังกรแล้วครับ
โต๊ะผู้บรรยายตอนนี้ แดงไปด้วยเลือดของเพชรมังกรแล้วครับ

โอ้โห คุณผู้ชมครับ ชกกันเลือดสาดเลยนะครับ คู่นี้นะฮะ
เอาละฮะ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล Super Fighter คนละ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
เราไปที่จัดการสกอร์การ์ด
เพื่อรู้ชมมัน

ฝนหลวงสทเล็กภูเก็ต We don't go any.
เรามีพักเบรก
This is ไทยรัฐมวยไทย.
ไฟเตอร์